แล้วก็เรื่องราวของการทำความดีมีให้ได้ติดตามทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทยเลยทีเดียว
เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักคนคนนี้
นี่เขาตั้งใจทำความดีเพื่อพ่อนะครับ
อยู่ที่ไหนที่จังหวัดสงขลาครับ

คนคนนี้นี่เขาบอกว่าสุดยอดมาก
ตั้งใจทำความดีในสิ่งที่ตัวเองถนัด
นั่นก็คือการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาล้อเลอ
มันยางตรงยางแตกหรือว่าลมอ่อน

ใช่ล้ออะไรไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่
เติมลมให้ปะยางให้ฟรีครับ
คนคนนี้ก็คือนายอุกฤษแก้วเนียม
ให้บริการจำหน่ายล้อแม็กซ์แล้วก็ยางรถยนต์
บนถนนกาญจนวนิชในเขตเทศบาลเมืองบ้านพรุจังหวัดสงขลาครับ
โอ้โหตอนนี้นี่ก็กำลังขมักคำแม่นเลยนะครับ
ให้บริการลูกค้าแล้วก็เขานั้นร่วมทำความดี
น้อบรรมฤทธิ์ไหนพระมหากรณาธิกุลของนายหลวงรัชกาลที่๙
ด้วยการบอกว่าตั้งใจจะให้บริการฟรี
ในการเติมลมแล้วก็ปะยางให้ด้วย
เขาบอกว่าตั้งใจเนี่ยทำมาตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคมปีที่แล้ว

ใช่แล้วครับและคิดว่าคงเป็นสิ่งเดียวที่
ตัวเองนั้นจะทำได้ดีแล้วก็ทำได้ถนัดในตอนนี้นั่นเองครับ
ตอนนี้เราก็ร่วมทำบุญให้ในหลวงนะครับให้รอเก้าของเรา
เหมือนคนทำความดีได้เขาไปสนามหลวงเขาไปช่วยกันทำอะไรทำนู่นทำนี่ผมก็ทำที่ผมทำได้
ผมปะยางฟรีเปลี่ยน ลมยางบริการช่วยเหลือกลางคืน
ถือว่าเราทำบุญตรงนี้ให้ในหลวงเพราะเราทำเท่าที่เราทำได้
แต่ก็มีลูกค้าบางคนเขาให้เงินเขาให้เงินมาเนี่ย
ผมก็เอาเงินตรงนั้นเนี่ยซื้ออุปกรณ์เนี่ยที่ใช้ปะยางใช้อะไรเลย ไม่ได้เก็บไว้เลย
เหมือนมีเคยมีลูกค้าเขาก็ให้เงินมาเขาบอกเขาร่วมทำบุญด้วยห้าร้อยก็ยังร่วม
ผมก็เอาเงินทั้งหมดโอนไปซื้ออุปกรณ์ปะยางเลยไม่ได้เก็บไว้เลย
โอ้โหพอได้ฟังพี่แกให้สัมภาษณ์แบบนี้แล้วน่าชื่นใจจริง
เพราะว่าบางคนที่เป็นลูกค้าเนี่ยพอมารับบริการแล้วพอพี่เขาให้บริการฟรี
ไม่เอาต้องจ่ายเงินพอจ่ายเงินไปเนี่ยพี่เขาก็เอาเงินไปทำบุญต่อ

ใช่ได้บุญต่อ เนื่องเลยคุณลูกค้าก็ได้ทำบุญไปด้วยไง เออ ค่ะ
ไม่เอาเปรียบพี่เขาด้วยถึงแม้ว่าพี่เขาจะมีจิตใจดีอยากจะบริการฟรีก็ตาม
อ่าก็น่ายินดีนะครับกับชาวจังหวัดสงขลานะครับ
แล้วก็ที่สำคัญอยากจะทิ้งหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้หน่อย
สำหรับใครที่ประสบอุบัติเหตุในเรื่องของยางรถยนต์แตก
หรือว่ายางรั่วต้องการปะยางต้องการความช่วยเหลือโดยด่วน
โดยที่อยู่ที่จังหวัดสงขลาในพื้นที่ใกล้เคียงกับร้านของพี่เขานะครับ
ไม่ได้อยู่เชียงใหม่จะโทรไปหาเขาทำไมโทรไปเบอร์อื่นดีกว่า
แต่เอาเฉพาะคนที่อยู่สงขาถ้าเกิดประสบอุบัติเหตุในลักษณะอย่างที่บอกนะครับ
ลองโทรไปได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ครับ
เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง แปด เขาจะให้บริการฟรีนะครับ
ชื่นชมแบบนี้เลยนะคะเรียกว่าเป็นคนที่มีน้ำใจทำดีในสิ่งที่ตัวเองทำได้
ไม่จำเป็นต้องไปออกแรงอะไรเพิ่มเติมมากด้วยนะคะ